กนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวของวัดพระธรรมกายกันก่อนนะครับ
วันนี้ก็ขึ้นภาพหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าก็มีการเผยแพร่ภาพจากทางโซเชียลมีเดียด้วย

ข้อความจากวัดพระธรรมกายก่อนหน้านี้เป็นตัวอักษรป้ายผ้าขนาดใหญ่

แต่งดอาหารสดจะเป็นอาหารแห้งเนี่ยอาจจะอนุญาตได้อยู่
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้มีคำถามเกิดขึ้นครับว่า
พื้นที่หลังวัดพระธรรมกายเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์อบรมเยาวชน
เหตุฉะไหนยายเล่ามีพระสงฆ์สิบสองรูปมาจำวัดอยู่ตรงบริเวณนี้
และไม่มีใบสุทธิก็เลยเกิดคำถามขึ้นมา
พอนิมนต์พระสงฆ์มาสอบถามนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปนิมนต์มาก็ทราบว่าพระสงฆ์เหล่านี้เนี่ย
เพิ่งบวชเข้าโครงการทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่
โดยมีพระอุปชาก็คือเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเป็นพระอุปชาให้
ในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ทหารและก็เจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณถนนเรียบคลอง
สี่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ซอยคลองสี่ตะวันตก สิบเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง
จังหวัดปทุมธานีนะครับ หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีพระสงฆ์เข้ามาจำวัดพักอาศัยอยู่จำนวนมากแล้วก็พบอาคารปลูกสร้าง
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นอาคารถาวรอย่างที่เห็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่า
กึ่งชั่วคราวนะครับคือตู้คอนเทนเนอร์สองตู้แล้วก็ปลูกสร้างแบบชั่วคราว
มีห้องน้ำมีเครื่องซักผ้าพบพระสงฆ์จากจังหวัดเชียงรายเนี่ยสิบสองรูป
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็บอกว่าท่านนั้นบวชได้สิบวัน
จึงยังไม่ได้รับใบสุทธิเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบบัตรประชาชนแล้วก็ลงบันทึกเอาไว้
ก่อนจะส่งมอบเรื่องนี้ต่อให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

โดยพระลูกวัดของวัดพระธรรมกาย พระมหาวิชิตธรรมวชิโรครับ
ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับบอกว่า
พระสงฆ์ทั้งหมดที่ยังไม่ได้รับใบสุทธิ
เนื่องมาจากว่าเป็นพระสงฆ์บวชใหม่
เพิ่งเข้าร่วมโครงการบวชทดแทนคุณบิดามารดา
เป็นโครงการระยะสั้น ยี่สิบเอ็ด วัน
ส่วนพื้นที่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย
มีตู้กดน้ำเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ของมูลนิธิ วัดพระธรรมกายที่มาขอใช้ในการจัดตั้งเป็นศูนย์อบรมเยาวชน ส่วนโครงการไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับทางวัดนะครับลองไปฟังคำชี้แจงจากพระลูกวัด
วัดพระธรรมกายครับ สถานที่เราอาจจะ เป็นสถานที่ของมูลนิธิ
ตัวพระอาจารย์ก็เป็นพระที่วัดพระธรรมกายก็มีส่วนเกี่ยวข้องก็ เท่านี้
ส่วนตัวท่านก็ส่วนตัวพระที่มาอบรมก็บวชจากเจ้าคณะ เจ้าคณะอำเภอ
สถานที่เป็นสถานที่ของวัดอยู่แล้วก็สามารถจำวัดได้
กำหนดเขตแล้วก็จำวัดได้ เป็นสำนักสงฆ์หรือว่าอะไรครับท่านครับ
ยังไม่ถึงขั้นเป็นสำนักสงฆ์จะจัดตั้งเป็นศูนย์อบรมเยาวชน
ชัดเจนนะครับ จากมุมมองของพระลูกวัดวัดพระธรรมกายว่าเป็นศูนย์อบรมเยาวชน
ยังไม่ถึงขั้นเป็นสำนักสงฆ์คราวนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่า
พอทหาร ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบแล้วส่งเรื่องต่อไปให้กับพศคือสำนักพุทธเนี่ยนะครับ
คุณสงครามชัยนามครับเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่า
หลังจากนิมนต์พระสงฆ์ที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนคลองหลวงเนี่ยไปสอบถามไล่เรียงถึงรายละเอียดในการบวช
เนื่องจากว่าไม่เห็นว่ามีใบสุทธินะครับ
ซึ่งมีพระอุปชาก็คือเป็นเจ้าคณะอำเภอคลองหลวง
เป็นผู้รับรองการบวชตามโครงการของศูนย์ฝึกอบรมดังกล่าวจริง

อยู่ในพื้นที่ของมูลนิธิรัตนมหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ที่ใช้เป็นศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
โดยศูนย์ฝึกอบรมนี้ไม่จำเป็นต้องแจ้งให้กับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการจัดตั้ง
ในขณะที่บรรยากาศบริเวณประตูหกครับคุณผู้ชม

วัดพระธรรมกายก็มีการสร้างรั้วเหล็กล้อมรอบทางเข้าออกอย่างแน่นหนา
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยพบว่าหลายจุด
ก็มีการสร้างสิ่งกีดขวางบริเวณทางเข้าออกเอาไว้
ส่วนการดูแลผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ
ทางวัดตั้งจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ตามประตูต่างๆ
แล้วก็มีลูกศิษย์ไปนั่งสวดมนต์
โดยพบว่าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยอย่างเช่น
อาการท้องเสียเป็นลมไข้หวัดอาเจียนจำนวนกว่าร้อยคนแล้วนะครับ
สำหรับผู้ป่วยอาการหนักที่ทางวัดไม่สามารถ
ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
ก็ประสานให้ทีมแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดปฐุมธานีเข้ามารับ
เพื่อส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
นั่นคือความคืบหน้าของผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ
คราวนี้เรื่องอาหารกันบ้างครับ
กรณีที่มีการขึ้นป้ายขนาดใหญ่บนหอคอยใกล้กับอาคารร้อยปีเมื่อวานนี้
เราต้องการอาหารล่าสุดวันนี้นำป้ายดังกล่าวเนี่ยปลดลงมาจากหอคอยแล้ว
แต่ทางวัดพระธรรมกายยืนยันว่าภายในวัดเนี่ยอาหารเริ่มมีจำกัด
แต่อนุญาตให้นำอาหารแห้งเข้ามาเพียงเท่านั้น
อาหารสดเนี่ยไม่อนุญาตนะครับ